โอ้โหมากันเป็นประจำยิ่งหน้าฝน
โอ้มาอย่างนี้เลยไม่ใช่น่ารักอย่างนี้นี่มันกระต่าย
เอานี่ไปดูกันหน่อยนะครับที่นี่อุทัยธานี
เขาบอกว่ามาทีถึงสองตัวครับ
นี่เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านนาวามาศเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสี่หมู่ที่ สี่ บ้านตลุกหมูตำบล
หนองกลางดงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี

มาส่องหางูเพราะเจ้าของบ้านบอกนี่เจอกับงูมีพิษ

คงจะอย่างนั้นแต่คนเริ่มงงแล้ว
คือเป็นงูเห่าตัวใหญ่หลบอยู่ที่บริเวณห้องเก็บของ ค่ะ
ฟ่อเลยเอาดูสิตัวไม่ใช่ธรรมดานะ
นี่แบบนี้ถูขึ้นมาโอ้โหน่ากลัวครับ
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่คุณผู้ชม

พอจับได้กดตรงหัวไว้นะครับ
จับความจับงูมาเนี่ยนะก็ต้องมาวัดกันหน่อยวัดกันที่ความยาว นี่ มา
ลากออกมาแบบนี้ เออมาวัดความยาวก็ได้สักประมาณหนึ่งเมตรครับ ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้
เอ้าพอได้งูมาแล้วก็จับใส่ถุงปุ๋ย

แล้วตามด้วยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเจ็ด เพื่อเร่งผล

งูมันจะออกดอกเป็นสีอะไรอะ

เธอเล่าว่าก่อนที่งูตัวนี้มันจะเข้ามานะ
จะบอกให้ว่าเมื่อช่วงเย็น
ช่วงใกล้ค่ำของวันเดียวกันนั่นแหละ
มีงูเห่าอีกตัวเข้ามาในบ้านแล้วรอบนึง
ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่กล้าจับ
แต่ก็แจ้งกู้ภัยมาแล้วแต่กู้ภัยยังไม่มา
ก็เลยให้ชาวบ้านที่นั่นช่วยกันจับ
แล้วชาวบ้านเขาก็กลัวไง
เขาก็เลยเอาฉมวกเนี่ยแทงมันจนตายไปหนึ่งตัวนี่

แล้วทีนี้พอช่วงค่ำ

ก็ตัวที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจับไปใส่ถุงปุ๋ยไปนั่นแหละ
คุณเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าถ้าเราตีงูตายมันจะมาอีก
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นความ เชื่อ มันเป็นความเชื่อนะความเชื่อนั้น
ทีนี้พอวันเดียวมันมาสองตัวเนี่ย

ไอ้งูตัวที่สองที่ถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยจับไป
อาจจะเป็นเป็นคู่กัน กับเจ้างูตัวแรก

แต่ยังไงซะก็เล่าให้ฟังเนาะเป็นความเชื่อนะ
แต่ที่คุณจะต้องทำเมื่อเจอกับ

ถ้าเป็นไปได้จริงก็อย่าไปทำร้ายมันเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามีความชำนาญ
เขาจะจับมันเนี่ยใส่ถุงปุ๋ย
สูตรเดี๋ยว

ถ้าเกิดเป็นสูตรอื่นนี่จะจับไม่ได้เหรอคะ?

ช่างมันจะเป็นสูตรไหนก็ไม่เป็นไร
ถุงปุ๋ยถุงไหนก็ใส่งูไปปล่อยได้เหมือนกัน